ว่ารถเก็บขยะของเทศบาลเชียงใหม่เนี่ยโอ้โหพลิกคว่ำ
และทีนี้เทขยะออกมาบนท้องถนนเต็มไปหมดเลยสามสิบกว่าตัน
น้ำจากขยะมันก็ไหลออกมา
แม้ว่าทางเทศบาลจะเก็บขยะไปเรียบร้อยแล้ว
กู้รถไปเรียบร้อยแล้วแต่ปรากฏว่า
กลิ่นมันยังอยู่ครับเพราะว่าคราบน้ำขยะเนี่ยมันยังอยู่ครับ
ให้คุณผู้ชมไปดูกันหน่อยนะฮะนี่จากเหตุการณ์เมื่อวานนะครับนี่
รถเก็บขยะออกมาจากเขตเทศบาลนครเชียงใหม่
เพื่อจะนำไปทิ้งบ่อขยะบ้านตานที่อำเภอฮอตจังหวัดเชียงใหม่นะฮะ
ระยะทางเดินทางร้อยกว่ากิโลเมตร
ปรากฏนี่คุณเทอยู่กลางถนนแบบนี้
คุณแล้วตรงนั้นน่ะร้านตรงนั้นมันคือร้านอาหาร
โอ้โหไปไม่ถึงปลายทางไม่ถึงกองขยะ
มาอยู่กลางถนนแบบนี้นะครับนี่บนถนนสายเชียงใหม่ฮอด
บริเวณปากทางเข้าบ้านดอนปิ่นที่ตำบลแม่เหี่ยอำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับ
นี่ร้านอาหารชาวบ้านที่อาศัยอยู่แถวนั้น

ขยะกว่า สามสิบ ตันในรถทะลักออกมาล้นออกมาแบบที่เห็นนี้นะครับ
แล้วก็รถขยะยังเวียงกระแทกเข้าไปที่รถเก๋ง
จอดข้างถนนและถลายไปชนกับเสาไฟฟ้าด้วย
ส่วนคนขับรถเก็บขยะได้รับบาดเจ็บถูก

ส่วนรถเก่งคันนี้ก็พังเสียหายเหมือนกัน
ได้เร่งเข้าจัดการเก็บขยะออกจากพื้นที่ทั้งหมด

กว่าจะเคลียร์ขยะออกได้ทั้งหมดนะครับ

บริเวณจุดเกิดเหตุยังเหลือร่องรอย
คือเป็นคราบของน้ำขยะที่มันเปื้อนอยู่ที่พื้น
คราบตรงนี้คุณกลิ่นมันไปไม่หมด

ทีมข่าวของเราไปพูดคุยกับคนที่ประสบเหตุเมื่อวานนี้
ก็คือนางสาวนรมนใสขาว

ตอนเกิดเหตุนะเธอทำงานอยู่ด้านในบริษัท
แต่เห็นนะรถขยะตะแคง
แล้วก็พุ่งเข้ามาถึงหน้าบริษัท
ช่วงนั้นมีรถลูกค้าสองคันจอดเข้ามา

แล้วก็มีรถของผู้จัดการอีกหนึ่งคันจอดอยู่ริมถนน

ส่วนผู้จัดการตอนนั้นยืนอยู่หน้าบริษัทเหมือนกันคุณ

เพราะว่ามีเสาไฟกันไว้อยู่
ทำให้รถขยะมันพุ่งมาชนเสาไฟก่อน
งั้นนะถ้าไม่มีเสาไฟพุ่งมาชนผู้จัดการเลยแหละนะฮะ
นางสาวนรมนบอกด้วยว่าตอนนี้อยากให้เจ้าหน้าที่เทศบาล

เพราะว่าคนที่เดินผ่านไปผ่านมาบอกว่ายังเหม็นเลย

แล้วก็ยังทำให้คนแถวนี้ได้รับความเดือดร้อนนะฮะ

ต้องปิดร้านไปก่อนวันหนึ่งนะคะ